เบียนจะเข้ามาอย่างนี้ไม่ได้นะ
แม่มีตังค์ที่ไหน

ไว้นะ แม่ไม่มีตังค์ แล้วยังไงอะ

แจ้งความนะแม่ติดคุกแล้วเนี่ยแม่
นี่เห็นไหมฮะ

โอ้โหแต่ละอย่างพฤติกรรมของเขา
ทีแรกข่าวที่ออกมาบอกเป็นเพื่อนบ้าน

แต่บ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านของ

แต่พี่สาวต่างบีดา

ผู้หญิงที่ยืนคุยกับลูกชายเนี่ยนะ
ส่งคลิปนี้ไปขอความช่วยเหลือกับทางเพจ
เราก็เลยตรวจสอบต่อให้เลยนะครับ
ที่ลงไว้ในเพจเนี่ยคลิปนี้นะครับ

พอไม่ได้เงินก็ชอบอลวาดหน้าบ้าน
ทำลายทรัพย์สินพังเสียหาย
ในคลิปผู้ชายคนนี้เอื้อมเข้ามาปลดล็อกกรอนแล้วเปิดเข้ามานะฮะ

เขาก็ไม่ฟังก็ไปหยิบขวดเบียร์เนี่ย
เครื่องลงพื้นทีละขวดทีละขวด อ่านี่เหมือนโยนก่อนอย่างนี้นี่ฮะ
จนแตกระจายเต็มพื้น หนักสุดไปเอาสีสเปรย์มาพ่น
แล้วก็จุดไฟแชคเผาขวดสเปรย์
หาว่า ชอบแอบถ่ายคลิปเขาอีกคมคู่ว่าเดี๋ยวเจอดีแน่
ท้าให้ไปแจ้งความก็มี นี่เห็นไหมเนี่ยทำท่าเหมือนจะจุดไฟนะครับ
คือคนที่บ้านเขาบอกเขาหวาดภาวะมากเขากลัวมาก ไม่รู้ว่าวันดีคืนดีเนี่ย
ผู้ชายคนนี้จะคลั่งมาอีกหรือเปล่าจะมาหาเรื่องอีกหรือเปล่า
ก็เลยมีชาวเน็ตเนี่ยมาเม้นต์นะฮะมาแสดงความคิดเห็นบอกไหนว่าเสพกัญชาแล้วจะนอนฝันดีจะไม่หลอนจะไม่คลั่งไง
ทำไมคนนี้ถึงหลอนขนาดนี้ได้
ล่าสุดนะครับทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยอุอารีตะมนต์ท้ายบ้านอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ได้เจอกับเจ้าของคลิปนะฮะนี่บ้านชั้นเดียวหลังนี้นะครับ
หลังนี้เขามีสามีภรรยาเป็นเจ้าของบ้านนะครับ
ฝั่งภรรยาเนี่ยชื่อคุณชัชดาพรที่เป็นเจ้าของคลิปอายุยี่สิบแปดปีเป็นเจ้าของบ้านด้วย
พาผู้สื่อข่าวของเราไปดูร่องรอยความเสียหาย
ที่กระจกหน้าต่างก็มีที่ถูกขวดปลาใส่จนแตก
คุณชัชดาพรบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหน
คือในเบียร์ ชื่อจริงชื่อกฤษณะอายุยี่สิบหกปีเป็นน้องชายคนละพ่อกับเธอ
ส่วนผู้หญิงในคลิปในกล้องวงจรปิดคือแม่ของเธอและแม่ของเบียร์
ก่อนหน้านี้เบียร์เนี่ยเคยอยู่กับแม่ที่บ้านอีกหลังหนึ่ง
แต่เบียร์ไม่ยอมทำงาน มีอาการคล้ายคนติดยาชอบขอเงินแม่ไปซื้อกัญชามาเสพเป็นประจำ
วันไหนแม่ไม่ให้เงินไม่มีเงินให้ก็ทำร้ายแม่
ที่บ้านหลังนั้นแม่ทนอยู่ไม่ได้ต้องพาหลานชายที่เป็นลูกของเบียร์นะฮะ
ย้ายหนีออกมานะเพราะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยนะครับ
นี่นะฮะต่อมานะครับเห็นว่าหลานสาวกับน้องสาวเนี่ยต้องเดินทางลำบาก
เพราะว่าหลานเนี่ยต้องไปโรงเรียนนะก็เลยต้องไปรับแม่กับหลานเนี่ยให้มาอยู่บ้านเธอ
วันเกิดเหตุคือช่วงสิบโมงเช้าตามเวลาในกล้องวงจรปิดนะฮะสิบสามธันวาคม
ขี่จักรยานยนต์มาหน้าบ้านมาตะโกนเรียกแม่เพื่อจะขอเงินแล้วก็เปิดประตูเข้ามาในบ้าน
พอแม่บอกไม่มีเงินให้เบียร์โมโห แล้วก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยนะฮะ
ด่าว่าต่อว่าแม่เนี่ยแล้วก็เอาแก๊สกระป๋องมาพ่นขู่จะจุดไฟเผาบ้าน
หลบหนีไปนะ เพราะว่าแม่เขาโทรไปหาพี่สาวบอกให้กลับมาที่บ้านหน่อย
หลังจากนั้นนะครับคุณชัชดาพรกับสามีเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดที่บ้าน
ไปแจ้งความที่สพเมืองสมุทรปราการนะครับ
ตำรวจก็มาคุมตัวเบียร์ไปนะ
คือเธอบอกเธออยากให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ
เพราะว่าพอคุมตัวเบียร์ไป

แล้วเขาก็มองว่าเป็นเหตุการณ์ของคนในครอบครัว
ของแม่ของลูกแล้วก็พี่สาว ชอบดูดกัญชาในนั้นในบ้านแล้วคนนี้แม่เขาก็ไม่ชอบเพราะว่ามีมีลูกเขาอยู่ด้วยนะมีลูกเขาอยู่ด้วยแล้ว
กินอะไรก็ต้องขอตังค์แต่แม่พอแม่ไม่ให้อะเขาก็ไม่ เขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยชอบทำร้ายแม่แล้วก็ เคยถีบแม่เหมือนกันหนูเคยไปแจ้งความมาแล้วรอบแรกพอหนูไปแจ้งความเสร็จอะ
คือตอนนี้เนี่ยเบียร์ยังถูกคุมตัวอยู่นะฮะ ค่ะ

ซึ่งพี่สาวเนี่ยที่เป็นเจ้าของบ้าน

บอกไม่รู้ว่าถ้าเกิดปล่อยตัวออกมา

ว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดว่าเ